มาดูเรื่องป้าโอกันหน่อยค่ะป้าโอหายตัวออกจากบ้านไปตั้งแต่เจ็ดมิถุนายน
ตอนนี้ยังหาตัวไม่เจอเลยว่าเป็นตายร้ายดีที่ไหนอย่างไรนะคะ นี่คือป้าโอค่ะ
ช่วยกันดูหน่อยนะคะป้าโอแกในครั้งสุดท้ายแกเอาสุ่มลงไปขายให้กับชาวบ้าน
เหตุการณ์นี้เกิดขึ้นที่จังหวัดเลยนะแกเอาสุ่มลงไปขายให้กับชาวบ้าน
แล้วแกไม่กลับบ้านมาอีกเลยค่ะวันนี้ตำรวจสพนหิน
แล้วก็เจ้าหน้าที่ป่าไม้รวมถึงกู้ภัยกว่าหกสิบชีวิตเนี่ยระดมกำลังปูพรมเดินเท้า
ค้นหาป้าโอวัยห้าสิบเจ็ดปีที่เขตพื้นที่เขตรักษาพันธ์สัตว์ป่า
ภูค้อภูกระแตเนื้อที่กว่าหกร้อยไร่นะคะ
หายตัวจากบ้านที่อยู่ติดเชิงเขาไป ได้คุยกับนายวิจิตรสามีของป้าโอค่ะ
สามีเล่าว่าป้าโอเนี่ยเป็นภรรยาคนที่สองอยู่กินกันมายี่สิบปีแล้ว
แต่ป้าโอมีนิสัยอย่างหนึ่งก็คือชอบดื่มเหล้ามากดื่มเป็นชีวิตจิตใจ
ห้าวันก่อนป้าโอเอาสุ่มลงไปขายแต่สามีบอกไม่เห็นกลับมาบ้าน
เลยไปแจ้งความที่สพนหิน วันที่ป้าโอหายตัวไปนะคุณผู้ชม
โอใส่กางเกงขาสั้นสีดำค่ะใส่เสื้อยืดคอกลมสีเขียว
ผมยาวขาวทั้งหัวนะคะสะพายย่ามถุงปุ๋ยด้วย
แกเอาสุ่มลงมาขายให้ชาวบ้านอันละหนึ่งร้อยยี่สิบบาท
ส่วนใหญ่เวลาขายได้แกก็เอาเงินไปซื้อเหล้าซื้อกับข้าวอะค่ะ คนก็เอาจริงจริงนะ
คนก็ถามว่าทะเลาะกันหรือเปล่า
มันไม่ได้มีอะไรมากกว่านั้นใช่ไหม อ่า
วิจิตแกก็ยอมรับบอกว่าเอาจริงผมยอมรับนะว่าผมเคยขู่เมียไว้
ผมเคยขู่เมียไว้เหมือนกันว่าถ้ากินเหล้าอีกจะฆ่าให้ตาย
แต่ผมไม่เคยมีเจตนาที่จะทำอย่างนั้นจริง
ตอนนี้เป็นห่วงเมียมากกลัวว่าเมียจะไม่ปลอดภัย

ระดมกำลังค้นหาป้าโอเป็นวันที่สี่ในรัศมีห้าร้อยกิโลเมตร
วันนี้เนี่ยคนที่นำทีมคือนายสิทธิศักดิ์จันทศรหรือกำนันแกละนะคะ
ก็ไปที่บ้านของป้าโอบนภูเขาอีกครั้งหนึ่ง

ได้เบาะแสมาว่านายวิจิตรสามีป้าโอ๋อะ
เอาเสื้อผ้าป้าโอไปเผาทิ้ง
มีเสื้อที่พบคราบสีแดงคล้ายเลือด
แล้วก็ปืนยาวไม่ทราบชนิดหนึ่งกระบอกด้วย
แล้วก็มีการไปตรวจค้นบ้านร้างริมถนนนะคะ

เพราะชาวบ้านบอกว่าเห็นป้าโอมาอาศัยอยู่ช่วงเย็นวันที่แปดมิถุนายน
ซึ่งบ้านหลังนี้ร้างมาสิบกว่าปีแล้ว ฮะ
แต่ทั้งนี้ทั้งนั้นไม่ว่าจะขึ้นไปที่บ้านของป้าโอกับนายวิจิตรหรือจะมาที่บ้านร้างก็ไม่เจอตัวป้าโออยู่ดีค่ะ
เราก็เลยเชิญตัวนางทองย้อยภรรยาคนแรกแล้วก็นายวิจิตสามีป้าโอมาสอบปากคำเพิ่มเติมอีก
ระหว่างที่ทั้งคู่เดินทางมาถึงเนี่ยทีมข่าวก็ถามนะว่าเอาจริง
ที่ผ่านมาเคยมีปัญหากันไหม นางทองย้อยก็บอกไม่เคยนะแต่ก็เป็นห่วงโอเหมือนกันนะเป็นห่วงจนนอนไม่หลับเลยล่ะ
แต่ถ้าถามว่าวิจิตจะฆ่าเมียหรือเปล่าฉันเชื่อนะว่าวิจิตไม่ได้ฆ่าเมียหรอก
ส่วนนายวิจิตรก็ตอบคำถามสื่อเหมือนกันนะว่า เผาเสื้อผ้าภรรยาทำไม เออนี่อยากอยากจะ
เขาบอกว่าก็เสื้อผ้าอันนั้นน่ะเป็นเสื้อผ้าที่ได้รับบริจาคมาแล้วใส่ไม่ได้ไม่ใช่เสื้อผ้าของภรรยาซะหน่อย

ผมก็ยืนยันว่าผมบ่ได้เฮ็ด

พอถามชาวบ้านเขาบอกว่าจริงครอบครัวนี้เขาอยู่กินกันสามคนผัวเมียมานานกว่ายี่สิบปีแล้ว
ลงมาตอนเช้าแล้วก็กลับขึ้นบ้านไปตอนเย็น

และไม่แจ้งข้อมูลเข้ามาอย่างต่อเนื่องนะคะ
แต่ถึงอย่างนั้นก็ตามเนี่ยสี่วันแล้วก็ยังไม่เจอตัวป้าโอเลยนะคะ

ผมยาวสีขาวทั้งหัวนะคะ

ในพื้นที่ที่จังหวัดเลย

หวังว่าแกจะยังปลอดภัยอยู่นะคะ
คุณผู้ชมเดาทิศทางของคดีไปต่างนานา